ผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่อีกหนึ่งจุดนะคะที่ประตูห้า
ไม่ให้ศิษยานุสิตไม่ให้พระสงฆ์เข้าไปทำกิจกรรม
ภายในวัดนะคะแล้วก็ตรวจเข้มเลยตรวจเอกสาร
ตรวจบัตรประจำตัวพระสงฆ์ด้วยติดตามการรายงานจากคุณ
สิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะเชิญค่ะ
ห้า ของวัดพระธรรมกายนะคะยังคงดังต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะ เพราะว่ามีการนั่งปักหลักกั
มาแม้ว่าจะมีคำสั่งห้ามไม่ให้บุคคลเข้าออกไปในวัดธรรมกาย
นะคะแต่ผู้คนก็ยังคงเดินทางมาร่วมสวดมนต์อย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่มีการประก
เป็นพื้นที่ควบคุมตามคำสั่งหัวหน้าคสชค่ะที่ไม่อนุญาตให้บุคคลใดๆค่ะ

ประตูหกค่ะ ซึ่งบรรยากาศตลอดทั้งวันศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกาย ได้ปักหลักนั่งสวดมนต์กลาง
นนคลองแอลและสะพานด้านข้างประตูห้าค่ะ โดยได้ใช้ร่มและผ้าขนหนูบังแสงแดดค่ะ ส่วนบรร
ยากาศในช่วงเย็นนะคะ ก็มีศิษยานุศิษย์บางส่วนนะคะ ก็ทยอยเดินทางออกมาจากวัดพระธรรมกายค่ะพร้อมกับสัมภาระของเครื่องใช้รวมถึงพระสงฆ์ที่อยู่ด้านใน
วัดก็ทยอยเดินเท้าออกมาค่ะแล้วก็มานั่งสมทบกับกลุ่มพระสงฆ์ที่นั่งนำสวดมนต์ตรงแถวตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะโดยบรรยากาศก็
เป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะ ขณะเดียวกันนะ
ว่าอาพาธป่วยเป็นโรคความดันสูงค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะเข้าไปพักภาย
ฏิบัติการคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ค่ะ ก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ค่ะนำโซ่มาล็อก

ตูหกค่ะที่เลียบถนนคลองแอนค่ะ

เข้าออกเพราะก่อนหน้านี้นะคะก็มีพระสงฆ์และก็ศิษย
ศิษยานุศิษย์ค่ะที่บริเวณด้านหน้าประตูห้าส่วนความคืบหน้าในวันพรุ่งนี้นั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ค่ะก็จะเริ่มปฏิบัติการในเวลา แปดนาฬิกาค่ะทั้งหมดก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้นะคะศิริวรรณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์และทีมข่าวด้วยนะคะ